มันมีเรื่องหลอนคุณผู้ชม ผู้หญิงคนนี้จะไปงานฮาโลวีน ค่ะ อืม
เธอต้องจัดเต็ม หน้าต้องมา หน้าต้องผีมาเลยนะ อืม ค่ะ
เอ้า ไรเดอร์มาซะเร็วเลย ยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลยอะ อ้าว เอ้า
เสร็จแล้วค่ะ เฮ้ย ขอโทษครับตกใจผู้โดยสารครับผม อะไรเหรอคะพี่ ตกใจ
หนูเหรอคะ ขอโทษค่ะ พี่ขอโทษนะ ใช่ครับ
พี่ตกใจอะไรก่อน เขาแต่งผีแล้วยังสวยขนาดนี้เลย
เออไม่เหมือน

เออ เออแต่งให้น่ากลัวเนี่ยก็มันแต่งที่บ้านยังไม่เสร็จต้องมาต่อบนรถ
ต้องแต่งแบบนี้แต่งยังไงให้น่ารักต้องแต่งแบบนั้น ไม่จริงๆอันเนี้ย
แต่งให้สวยนะ ดันออกมาน่ากลัว เออ แต่อันนั้นน่ะจะแต่งให้น่ากลัว
เอาดันสวย เออ ดันสวย สวยเฉย นี่นะฮะจะไปงานฮาโลวีนนะ
พี่แท็กซี่มาเร็วเร็ว แม่ยังเพิ่งลงแป้งไปเอง เออยังไม่ได้เขียนตา ครับ
เขียนปากอะไรเลยก็ต้องมาแต่งกันแบบนี้อีกคนนึงคุณผู้ชม
คนนี้ผมอยากเห็นจริงจะเป็นผีอะไร แม่ลีน่าจังฮะ
แม่ลีน่าจังเป็นผีอะไรมาดูกัน เออ
นี่ ผีนางงาม โอ้ เทรนด์กำลังมา ครับครับ
ลีน่าก็เลยเป็นผีนางงามแล้วมีมงกุฎมาให้ด้วยมงลงนะ
ลีน่าแล้วก็มีคลิปที่แม่ลีน่าจังครับ ใส่ชุดเดิมนะ

เพลงอะไรเนี่ย เพลงอะไรไม่รู้นะ
ยกย้ายยกย้ายแบบนี้ฮะ ทั้งน่ากลัวทั้งน่ารักในเวลาเดียวกันครับ
แฟนคลับก็มาคอมเมนต์กันเยอะเลยบอกอ๋อเป็นผีทิงเกอร์เบล อืม
เออทิงเกอร์เบล บางคนบอกน่ารักปุ๋ยมุ้ย
แม่เล่นเหมือนเด็กเลยแอปก็มีไม่ต้องแต่งเต็มก็ได้นะแม่เออ
แต่แม่รีน่าก็จัดมาให้เต็มเต็มครับนี่ตอนรับฮาโลวีนกันนะฮะ